ที่คุณผู้ชมรวมถึงเราเราท่านก็ตกอกตกใจ
เมื่อได้ยินข่าวนี้นะคะสำนักปฏิบัติธรรมประหลาด
ที่ให้ลูกศิษย์กินอุจจาระกินปัสสาวะกินขี้ไคร
ของเจ้าสำนักที่อ้างและใช้ชื่อว่าเป็นพระบิดาโจเซฟเนี่ยค่ะ
โดยอ้างว่าสามารถที่จะรักษาโรคได้เนี่ยค่ะ
ก็ปรากฏว่าหลังจากเป็นประเด็นขึ้นมาวันนี้ไปตามต่อ
หมอปลาลงไปอีกรอบหนึ่งนะคะไปที่สำนักแห่งนี้นะคะ
พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนะคะภูมิกับสพคศเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เพราะว่าตอนที่ไปครั้งแรกเนี่ยก็มีศพอยู่ที่นั่นด้วย
เป็นเจ้าสำนักมีศพอยู่ที่นั่นด้วย

กลางทุ่งนาในพื้นที่ตำบลดงกลางอำเภอคอนศาลจังหวัดชายภูมิ
ที่นายทวีนันราหรือพระบิดาโจเซฟ

ฝ่ายแรกเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ป่าที่เป็นที่ตั้งก่อน
ชาวบ้านบอกว่ามีเนื้อที่ประมาณห้าสิบไร่
ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล
ก็ไปตรวจชนสูตรทั้งสิบเอ็ดศพ

ไปตรวจสอบในเพลิงพักขนาดใหญ่

ก็เคลื่อนย้ายร่างออกมานะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นในพื้นที่ตามกระท่อมต่าง
ที่อยู่ในพื้นที่ที่ชาวบ้านนับถือพระบิดา
ก็พบโรงศพในกระท่อมเพิ่มอีกหกโลง
ก็เอาร่างของผู้เสียชีวิตออกมาตรวจสอบ
นี่นะคะจุดหนึ่งห้าโลงตรงเพลิงพัก
แล้วตามกระท่อมต่างอีกหกโลงทั้งหมด
มี สิบเอ็ด ร่างด้วยกัน มีอยู่ร่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

มีรายงานบอกว่านี่แหละเป็นศพแรกที่เสียชีวิตเมื่อห้าปีก่อน

แล้วก็จะส่งศพทั้งหมดไปตรวจชนะสูตรที่โรงพยาบาลชุมแพร
นี่น่าจะเป็นในภาพนี้นะคะที่เป็นโครงกระดูกแล้วอันนี้
คือมีรายงานบอกเป็นศพแรกที่เสียชีวิตเมื่อห้าปีที่แล้วค่ะ
เดี๋ยวต้องไปตรวจชนสูตรที่โรงพยาบาลชุมแพร
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตแล้วก็ไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลด้วย
นะคะแล้วก็จะดูว่า แต่ละศพเนี่ยมีใบมรณบัตรถูกต้องหรือไม่
นี่ค่ะสิบเอ็ดศพที่อยู่ในสำนักแห่งนี้นะคะ
มาศึกษาแนวคิดและวิถีชีวิตที่อาสมแห่งนี้นานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
พระบิดาจะให้ลูกศิษย์ที่อยู่ร่วมกันในอาสม

รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างด้วยสมุนไพร
ส่วนใครจะกินขี้ไครหรือปัสสาวะของพระบิดา
อยู่ที่ความสมัครใจไม่มีการบังคับ
ศพที่เก็บไว้เป็นคนที่เสียชีวิตที่นี่
แล้วญาติก็ประสงค์จะให้เก็บไว้ที่นี่ค่ะ

อ๋อญาติก็มอบร่างให้ที่นี่เลย
การเก็บการอะไรนี่เขาเก็บยังไงพ่อ

ติของเขาที่เก็บไว้รอนะ
ที่เขาว่าจริงไหมที่ว่ากินเยี่ยวกินขี้เนี่ยจริงไหม
มันโอ้ยมัน มันลึกกว่านั้นนะว่าเยี่ยวมันก็ไม่ใช่
เนี่ยค่ะแล้วดูลูกศิษย์ท่านนี้รวมถึงภาพที่เราได้เห็น

คนที่อยู่ในอาสมแห่งนี้เขาจะไม่สวมหน้ากากอนามัย
เพราะเชื่อว่าอยู่ในอาณาบริเวณนี้โควิดสิบเก้าทำอะไรไม่ได้
นะคะเนี่ยค่ะลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่สำนักก่อนหน้านี้
ถ้า เราเห็นในช่วงแรกเนี่ยก็จะมีทั้งผู้ชายผู้หญิง
วัยกลางคนถึงสูงอายุราวสามสิบคน
แต่วันนี้ที่เข้าไปก็ร่อยหล่อแล้วนะคะ
ทยอยเดินทางออกไปแล้วเหลืออยู่ไม่กี่ครอบครัวค่ะ

คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่มีการคาดการณ์
เรื่องการให้ประกันตัวนะครับ

สารจังหวัดภูเขียวไม่ให้ประกันตัวนะครับ
ท่านตัดสินใจไม่ให้ประกันตัวพระบิดาหรือนายทวีหมันลา
อายุเจ็ดสิบสองปีเจ้ารัฐธินี้
หลังจากครอบครัวของเขายื่นวงเงินประกัน ห้าหมื่น บาท
ต่อมานะครับเจ้าหน้าที่นำตัวส่งเรือนจำภูเขียวทันที
ลูกศิษย์ลูกหาที่ไปรอกันอยู่หน้าโรงพักฮะ

แล้วยังงงอยู่ว่าต่อไปนี้ไม่รู้จะปฏิบัติตัวยังไงครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือรายงานล่าสุดเรื่องของประเด็นการ
ไม่ให้ประกันตัวพระบิดานะครับ
สรุปไม่ให้ประกันตัว ค่ะทีนี้ลูกศิษย์ลูกหา ไม่ให้ประกันตัวฮะ
ก็ต้องดูกันต่อไปนะคะว่าจะยังไงต่อ
แต่วันนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับ
ญาติของนายทวีหนันลาหรือว่าพระบิดาโจเซฟนี่แหละค่ะ
เราได้ไปคุยกับญาติของเขานะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไปที่บ้านของนายทวี

นายสมพงศ์นี่เป็นอาเขยของนายทวีนะคะ
นายสมพงศ์บอกว่าเขาก็เพิ่งรู้เมื่อคืนนี้แหละ

หลังจากที่หมอปลาและเจ้าหน้าที่ลงไปที่สำนักของนายทวี
ก่อนหน้านั้นเขามาสร้างบ้านอยู่ตรงข้ามกับบ้านของนายทวีเลย
ตอนที่มาก็ไม่เห็นนายทวีอยู่บ้านแล้ว
ตอนที่เขามาอยู่ก็ไม่เห็นนายทวีอยู่บ้านแล้ว
แต่รู้ว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนายทวี
เพียงแต่ว่าเขาไปทำงานที่กรุงเทพ
แล้วก็กลับมาที่ชุมแพรแต่ว่าบวชเป็นพระ
ก็มีแม่ของนายทวีเป็นโยมอุปถาคคอยดูแลช่วงที่เป็นพระสงฆ์
จนกระทั่งเวลาผ่านไปประมาณสี่ปี
แล้วก็มีสำนักอยู่ที่ชัยภูมิ
เขาบอกเขาเคยไปที่สำนักเมื่อหลายปีก่อน
แต่ตอนนั้นยังไม่มีการกินอุจจาระหรือของเสียออกจากร่างกายนะคะ
ตอนที่ไปเนี่ยเห็นเพียงโอ่งน้ำหมักที่ทำจากผลไม้
เอาไว้ให้ผู้เลื่อมสายศรัทธาดื่มกินเท่านั้น
บางคนกินหายบางคนกินไม่หาย
ครับ นะคะส่วนตัวเชื่อเรื่องของฤษีที่สามารถเข้าฌาน
อย่างรู้ร่วงหน้าได้แต่ไม่เชื่อเรื่องการกินของเสียจากร่างกาย
แล้วจะรักษาโรคภัยต่างได้
ส่วนเรื่องของนายทวีเก็บศพแม่ที่เสียชีวิตไว้ไม่ยอมเผา
เขาก็ทราบเรื่องนี้จากน้องชายของนายทวี
แล้วเคยขอศพกลับมาประกอบพิธีทางศาสนา

สกปรกเป็นจังซี่นะ

เยี่ยวไปยังก็สร้างอิหยังก็

เพราะว่ามีแต่ทั้งทั้งกรุงเทพมาหลาย
นี่ค่ะก็เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
จากอาเขยของนายทวีนะคะ
ผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวไปต่อรายงานมาจากจังหวัดขอนแก่น
บอกไปลงพื้นที่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งครับ
ตั้งอยู่ที่พื้นที่บ้านไซทองหมู่สิบ
ตะบนวังเพิ่มอำเภอศรีชมพู ไปพบกับนายชัยนายชัย
คนนี้อายุห้าสิบสองนะครับเป็นลูกชายของนางน้อยอายุแปดสิบปี
ในชัยเนี่ยเปิดใจบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยไปร่วมกิจกรรม
ซึ่งญาติก็เป็นสาวกของสำนักนี้ด้วย
แล้วพาแม่ไปร่วมนะครับไปร่วมกิจกรรมในสำนักนี้
หลังจากนั้นแม่เปลี่ยนไปครับคุณผู้ชมแม่เปลี่ยนไปด้วยความที่ก่อนหน้านี้
คุณแม่เนี่ยนับถือศาสนาคริสต์นะครับ
พอเข้าไปเจอฤษีทวีเนี่ยไปตกอยู่ในวังวลความเลื่อมใส
จากพฤติกรรมที่ฤษีและสาวกแสดงออกที่อยู่ในนั้น
ส่วนการกินสิ่งปฏิกูลเนี่ยทราบว่าทราบว่าแม่กินน้ำลาย
แล้วก็กินเสมหะของนายทวีฮะ
โดยช่วงแรกแม่ไปครั้งละเจ็ดถึงสิบวัน
มาหลังไปอยู่เป็นเดือน
ส่วนความผิดปกติตามร่างกายนะ
เห็นแม่เนี่ยมีตุ่มพุพองขึ้นตามแขนขาครับ

อย่างแขนแกเป็นเหมือนเป็นตุ่มเป็นผื่นอะไรอย่างนี้
ก็เหมือนเอาขี้โคนมาแปะมาป้ายไว้
เหมือนมันจะเป็นอักเสบอะไรอย่างนี้
เราก็บอกว่าจะให้พาไปหาหมอแกก็ไม่ยอมไป

เป็นตุ่มเป็นจุดเป็นจุดเป็นแผลผู้พอง
ใช่มันเป็นแผลเป็นเปื่อยอะมันเปื่อยมันพุมันพอง
มันก็เหมือนกับคนมาล้างสมองกัน
หรือว่าสอนไปในทางที่ไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้
ยิ่งคนแก่ยิ่งแบบว่า ไปง่ายเลย

แต่ผมให้ดูข่าวไม่ให้ดูอะไรเลย
เมื่อเช้าแกก็ยังอยากจะไปอยู่เลยแต่ผมบอกว่าเขาสั่งปิดไปแล้ว
ไม่มีใครไปแล้วไอ้ ไอ้ตาเท่านั้นก็โดนจับไปแล้ว

นางน้อยเนี่ยหลังจากเจ้าหน้าที่บุกไปที่สำนักฤษีเนี่ย
ครอบครัวก็พาผู้เลื่อมใสกลับบ้านนะ
แล้วก็ต้องดูแลใกล้ชิดเนื่องจากจิตใจเนี่ย
ยังเขาใช้คำว่าหมกมุ่นนะ
ยังใช้คำว่าหมกมุ่นอยู่นะครับ
อยากจะกลับไปที่สำนักนั้นให้ได้นะครับ
อย่างไรก็ตามนางน้อยคือคนที่ญาติ
เห็นความงมงายจนผิดปกติ
จึงส่งเรื่องไปให้หมอปลาตรวจสอบนี่แหละครับ

เรื่องความเชื่อความศรัทธาก็ส่วนหนึ่งนะคะ
แต่ว่าข้อเท็จจริงเรื่องสุขอนามัยเนี่ย
วันนี้สาธารณสุขจังหวัดชายภูมิออกมาเตือนเลยค่ะ
บอกเป็นห่วงประชาชนที่ไปเข้ารักษาที่สำนักแห่งนี้
แล้วก็มีการดื่มกินสิ่งปฏิกูลเข้าไปในร่างกาย

ของเหล่านี้มันจะทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วทำให้เสียชีวิตได้นะคะ

เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายทวีหนันลา
ที่แสดงตนเป็นฤษีบิดาเนี่ยค่ะ
แล้วอ้างว่ามีฤทธิ์รักษาทุกโรคและจะทำให้ขึ้นสวรรค์
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชายภูมิ
แพทย์วัชิระบัตรพิบูลนะคะ

ถึงคนที่เดินทางไปร่วมกิจกรรมในสำนักนี้ค่ะ

ของเสียในร่างกายไม่ควรเอากลับเข้าสู่ร่างกาย

เพราะมันอาจจะทำให้ติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ
ของเสียเหล่านี้กระบวนการภายในร่างกายขับออกมาเพราะว่าไม่ต้องการ
ถ้าเราเอากลับเข้าไปอีกมันก็จะเป็นโทษ
ไม่ว่าจะเป็นการกินการดื่มหรือการทาค่ะ
มา มาทาหน้าบ้างหรือว่าไปดื่มปัสสาวะบ้าง
ไปใช้คราบใครในการรักษาโรคบ้าง
ถึงขั้นทราบว่ากินหรือว่า มีใช้กระทั่งเสมหะในการ ไป รักษาโรคนะครับ
ซึ่งผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นของเสียที่ร่างกายขับออกมา
ซึ่งอาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนมานะฮะ
ก็อยากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับ
ท่านต้องไต่ตรองให้มากในการที่จะหลงเชื่อ
หรือว่าจะไป เข้ารับเข้ารับการรักษาในในในแบบนี้
เอาง่ายโควิดก็ไม่ได้แล้วค่ะจะทุกโลกได้ยังไงนะคะ
อีกประเด็นนึงที่ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชัยภูมิเป็นห่วงก็คือ
ภาพจากสำนักดังกล่าวเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่า ไม่มีใคร สวมแมสเลย นะคะ
สาวกมีจำนวนมากแล้วก็ไม่มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
แล้วก็ทำกิจกรรมไม่ถูกสุขลักษณะทางความสะอาดกับร่างกายด้วย
เพราะฉะนั้นก็เสี่ยงต่อการรับเชื้อโรคต่างได้ง่ายค่ะ